อย่างหน้านี้มังคุดมาแล้วนะคุณผู้ชมผลไม้โปรดของใครฟังให้ดี
เพราะว่าสรรพคุณเยอะมากจริงต้านมะเร็งได้จริงหรือเปล่า
แล้วมีสรรพคุณอะไรที่เป็นประโยชน์และเราคาดไม่ถึงอีกหรือไม่นะคะ
ไปติดตามข้อมูลกันเลยกับชิสามาแชร์
ใครชอบทานมังคุดฟังทางนี้ค่ะ บอกข้อมูลกันเบื้องต้นเล็กน้อยมังคุดเนี่ยเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นทานแล้วช่วยคลายร้อนเพิ่มความสดชื่น แต่มันก็มีน้ำตาลสูงเหมือนกัน ทานเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงบางทีท้องอืดท้องเฟ้อได้ ส่วนคนป่วยเบาหวานต้องระวังควบคุมป จ้ะ อืม ใช่ ครับ
มีพวกวิตามินซีวิตามินอีวิตามินบีหนึ่ง บีสอง บีสาม บีหก บีเก้า บีสิบสอง อืม
สารอาหารเหล่านี้นะคะช่วยในการทำให้กลไกการทำงานของร่างกายดีขึ้น

เขามีกระบวนการเอาไปแปรรูป

ต้านการอักเสบต้านแบคทีเรียได้
เขาก็จะเอาไปทำในเรื่องของการเหมือนทาผิว

ป้องกันการสูญเสียน้ำของแผล
แล้วก็ยังลดการเคลื่อนตัวของลำไส้

เอามาปรับเปลี่ยนเป็นอาหารเสริม

ก็จะช่วยบรรเทาอาการท้องเสียได้
หรือว่าเกี่ยวกับโรคปริทันโรคในช่องปากก็มี

ครบถ้วน ไม่ให้ผมแก้ตัวบ้างเหรอ

แต่เรื่องของกระแสข่าวเกี่ยวกับเปลือกมังคุดฆ่าเซลล์มะเร็ง

เรื่องนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์เพศรัชกรธนรัตน์สวนเสน่ห์
ภาควิชาเพศรัชกรรมคณะเพศศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
บอกว่าสารสกัดจากเปลือกมังคุดที่มีสารแซนโทนเนี่ยนะคะ
มีผลในการฆ่าเซลล์มะเร็งได้จริงค่ะ
แต่ผลที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลจากการทดลองในห้องปฏิบัติการ
ยังไม่ได้มีการศึกษาในเซลล์มนุษย์หรือว่าร่างกายมนุษย์
เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอการศึกษาทางการแพทย์ให้ชัดเจนต่อไป
อีกกระแสหนึ่งคุณชนะคุณใบตอง
มีคนแชร์ในโลกโซเชียลบอกว่าถ้าเอามังคุดมานึ่งก่อนจะทานเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ท่านก็บอกอีกว่ามันก็ไม่น่าจะเกิดผลได้ขนาดนั้น
เพราะแม้ว่าเอาไปนึ่งแล้วแซนโทนจะซึมเข้าไปในเนื้อมังคุดก็จริง
แต่มันน้อยมากน้อยแทบจะไม่มีผลในการรักษาเลย
ดีไม่ดีเผลอนะสารเคมีจากเปลือกมังคุดเนี่ย
อาจจะซึมเข้าไปแล้วเป็นอันตราย กว่า แทน เออกลายเป็น อันตรายนะ
ถูกต้องอันนี้คือเรื่องของแพทย์แผนปัจจุบัน
ส่วนตำรายาแผนโบราณเนี่ยมีระบุเอาไว้เลยนะบอกว่าสรรพคุณเยอะจริง
ยกตัวอย่างแล้วกันรากเนี่ยนะทำให้ประจำเดือนมาปกติ
รักษาโรคบิดมูกเลือดได้ ส่วนต้นใบดอก
รักษาโรคบิดมูกเลือดได้เช่นกัน
เปลือกต้นชะล้างบาดแผลรักษาแผล
ผลดิบสมานแผลแก้บาดแผลแก้ท้องร่วง
เปลือกผลแก้ท้องร่วงสมานแผลแก้ท้องเสีย
ส่วนเนื้อในก็บำรุงร่างกายให้ความสดชื่น

ส่วนอื่นไปทำให้มันถูกวิธีก่อนกินนะ
เผือกเนี่ยถ้าไม่ทานเก็บมาให้คุณชนะได้
ใช่ครับผมเอามาเคี้ยวเล่นแล้วก็สีฟันประจำเลย
ก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่ามังคุดเราก็รู้จักกันดี

แต่บางทีถ้าเรารู้ประโยชน์มันบ้างก็น่าจะทำให้เราทานอย่างมีความสุขมาก
มังคุดเนี่ยชอบกินนะ แล้วรัก
โอ้ยพูดไป
ไม่น่าเลย ชอบพูดชอบ

เป็นว่าเจ็บต่อไปเรื่อยเดี๋ยวมาบ่อยแล้วกัน